เชียงใหม่ครับคนก็ไปขอพรขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่กันเป็น

มีเด็กเนี่ยไปกับผู้ใหญ่นะ

เอาล่ะ เอาละสิเอาละสินี่
แหละฮะไอ้ไข่คุ้มเสือไฮโซล้านนาอยู่ที่หน้าคุ้มเสือครับ
ตะบนริมใต้อำเภอแม่ริมที่เชียงใหม่

ไข่คุ้มเสือนั่นแหละจะเสริมบารมีกัน

ที่ฮือฮาก็คือเมื่อเด็กน้อยสองพี่น้อง

ลูกสาว ลูกสาวทั้งคู่เลย

น้องชงกับน้องชื่นเนี่ยไปยืนคุยกับไอ้ไข่

อุ้ยเหรอ เออ ไหนไหน
เด็กพูดต้องฟังนะอันไหนฟังหน่อยฮะ
นี่ฟังชัดไหมคุณผู้ชม

ใช่ ไอ้น้ำแข็งมันสวยตอนโตคุณผู้ชม

มีแล้วนะ น้องคนขวาก็น่ารัก ชาวล้อชาวล้อครับ

มีไลน์ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทักไปถามเลขหน่อย

ให้โชคมาตลอดและล่าสุดเนี่ยมีคนถูกรางวัลที่สองด้วย แม่น่าไปอะนี่ อืม ค่ะ